วอลเลย์บอลทีมชายที่เราพูดในตอนต้นนะครับการฝึกซ้อมที่จังหวัดนครปฐมเน้นย้ำเลยนะครับว่าหัวใจสำคัญของวอลเลย์บอลคือตัวเซตดังนั้นสองตัวเซตหน้าใหม่ทีม
ชาติของเรานะครับก็ต้องทำความเข้าใจกับตัวตีในจังหวะบอลเร็วแล้วก็จังหวะบอลหลักครับ ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ ฝึกซ้อมกันที่สนามโรงเรียนเทศบาลห้าจังหวัดนครปฐมนะครับก่อนเจอกับไต้หวันซึ่งไต้หวันอันดับดีกว่าเราอยู่แล้วนะครับ
ถือว่าเป็นทีมชั้นนำในเอเชีย
วันพรุ่งนี้เนี่ยทางนาวากาโทมนชัยสุวัสจิรกุล

เน้นขึ้นเกมเพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างตัวผู้เล่น
กับบุญยฤทธิ์วงธรกับมาวินมณีวงสองตัวเซตดาวรุ่ง

เล็กบอลชายการเสิร์ฟถือว่าสำคัญมากนะครับ

ยุ่นก็ตั้งเป้าเข้าถึงรอบรองชนะเลิศเลยนะครับ
ว่าแรงกิ้งของไทยจะอยู่อันดับสุดท้ายในทวนาเมนต์นี้ก็ตามครับ
โดยภาพรวมขณะนี้ผมว่าทีมเราค่อนข้างพร้อมนะฮะ
เพราะว่าเตรียมตัวมันอย่างดีเกือบสองเดือน
แล้วก็ทุกคนมีความตั้งใจสูงนะครับทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
ขณะนี้ทีมเวิร์คไต้หวันทีมนี้ค่อนข้างดีนะฮะ
เพราะว่าเข้าขากันเล่นกันนานตั้งแต่เยาวชนขึ้นมานะฮะ
เราเองก็พยายามที่จะ พยายามสู้แล้วก็โอกาสก็มีครับพรุ่งนี้ครับ
ช่วยกำลังใจวอเล็กบอลชายพวกเราตั้งใจแล้วก็พยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ถ้าดูจีนของผู้หญิงเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกแต่ว่าผู้ชายเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะครับ
ดังนั้นเนี่ยเชียร์ได้เลยครับเชียร์ได้เต็มที่เพราะว่าเราเป็นรองเชียร์
เพื่อให้เรานั้นพลิกเข้ารอบให้ได้นะครับ
สดทุกนัดของทีมไทยเวลาสี่โมงสิบห้านาทีนะครับในช่วงเย็นก็เปิดหน้าจอ